รวมตัวสายบุญตัวจริงเลยเพราะว่าได้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสุดอบอุ่นของมุลนิธิสวัสดิการนักแสดงเขาจัดงานครบครอบ๒๑ปีของมุลนิธิกันนะคะเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่๑๖เมษายนมุลนิธิสวัสดิการนักแสดงเขาจัดงานทำบุญเนื่องในโอกาสครบครอบ๒๑ปีมุลนิธิสวัสดิการนักแส
การระลึกถึงการก่อตั้งมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงนั่นเอง นำโดยนี่เลยค่ะพ่ออีทสุประวัติปฐมสูตรศิลปินแห่งชาติประธานกรรมการพร้อมด้วยศิลปินนักแสดงมาร่วมงานเยอะเลยทั้งพี่ท็อปดารณีนุชพี่ผัดไทยพี่ก้องปิยะพี่นกสินใจ และอีก มากมายหลาย คนค่ะเดินทางมาร่วมงานบุญค่ะ อืม แม่ก้อย ก็มาในครั้งนี้ซึ่งแต่ละคนก็ได้เปิดใจ

บุญใหญ่ให้กับชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่ในแบบปีใหม่ไทยของเรานี้นะคะ อืมนะ คะ ใช่ หลายๆคนเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยการทำบุญแบบนี้ แหละเพื่อเสริมค่ วามเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองใช่แล้วค่ะคุณผู้ ใช อืม